ลูกทุ่งสาวคนนี้ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ
ต้องบอกว่าเธอเป็นเจ้าแม่ละครเย็นวิกอโศก
เรื่องไหนเรื่องนั้นเจอเข้าทิพย์ตลอดเลย

แต่ชงดีค่ะชงดีชงดัง
ในงานเขาเป็นเพื่อนเจ้าสาวของลูกสาวพี่ไมค์ไง

เธอก็บอกว่าเรื่องงงเรื่องงานหนูจะมีละครสองเรื่องสองรสนะ

ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยที่บอกว่าชงแต่งงแต่งงานเนี่ย
คือจริงถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของผู้หญิงทุกคน
ค่ะแต่ทุกวันนี้นะคะข้าวทิพย์งานเยอะมากเลยไม่อยากโฟกัสเรื่องหนุ่ม

เอาเราไปฟังเสียงหวานของสาวข้าวทิพย์
ปีชงดีถือว่าแบบเกือบทุกปีเลยนะคะหลาย
ปีที่ผ่านมานะคะก็คือแบบเขาก็ตั้งใจ
เห็นดีนะอาจจะเป็นแบบความฝันสูงสุดของผู้หญิงทุกคนเนาะ
ก็คือสิแบบเป็นไปตามการเวลา
ผู้เบาเหรอคะมีวอแวร์มาหรือยังคะ?
ว่าแวะมาก็มีแบบมาคุยแน่ค่ะ
แต่ว่าก็ยังแบบยังว่ามีคนที่แบบว่ามาจริงจัง
เรื่องที่ค่ะเรื่องที่จะออนก่อนก็คือไมม่วนป่วนรัก
ละกับผลงานเพลงกำลังเสียงอยู่นะคะปีหน้าก็มี๓ซิงเกิ้ลนะคะเดี๋ยวฟังกันแน่นอนค่ะ